คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์นี้หวาดเสียวเลยนะฮะ

รถคันนู้นทำไมขับสวนเลนคันอื่นเขา

เขาถ่ายกันได้หลายภาพหลายมุมหลายคลิปเลยนะฮะ
เออเป็นไงนั่นย้อนไปได้ไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออบีบบีบไล่เขาไปดิน่ะบีบไล่แล้วโอ๊ย บีบเลยตะโกนเรียกดิ ตะโกนเรียกดิเอง เฮ้ยเสียวว่ะ มาไงแล้วไปทางโน้
โอ้โหรถคันนี้ก็พยายามช่วยกัน

คุณเสียงแตรนี่บีบรัวมากเลยอะ

แต่ไม่ได้ยินพุ่งไปแบบนั้น
กลัวเหลือเกินกลัวจะไปชนรถที่ขับมาถูกเลน

อันนี้คลิปคลิปหนึ่งแล้วนะฮะ
จริงยังมีอีกหนึ่งคลิปนะคุณนะ
เป็นคลิปที่คนที่เขาใช้เส้นทางเดียวกันกับรถสวนเนี่ย

แล้วคุณดูนะว่าเด็กในรถเขาพากเสียงว่ายังไงนะครับ

ก็บอกโอ้โหมันมาแบบนี้ตุ้มอย่างนี้นะคุณฮะ

โอ้โหเคลียร์ทั้งสองคลิปก่อน
คลิปแรกที่เราเห็นนะที่ชายในรถพยายามบีบแต่
แล้วมีผู้หญิงบอกว่าเตือนเขาหน่อยเตือนเขาหน่อยเนี่ยฮะ
เป็นคลิปของคุณชะนินทรนินมูลนะฮะ
แล้วก็แฟนสาวใช้โทรศัพท์มือถือบันทึกภาพเอาไว้ได้นะครับ
จะเห็นว่าโอ้โหพยายามไล่ตามถ่ายคันนั้น
ไม่ได้ไล่ตามอย่างเดียวคือจะเป็นการไล่เตือนนะคุณ

ไล่ตามกันไปแบบนี้สี่กิโลเมตร
โอ้โห คุณผู้ชมสี่กิโลเมตรนะรถคันนั้นไม่รู้จะไปไหน
แต่ไปนู่นสี่กิโลเมตรนะครับ
โดยเจ้าของคลิปเขาขับมาในเลนคู่ขนาน
ขับมาในทางถูกต้องแต่ว่าเห็นคันนู้นโอ้
ขับสวนเลนคนอื่นเขางงเป็นไก่ตาแตกเลยสิครับ
เขาบอกว่าทันทีที่เขาเห็นนะตกใจและกลัวว่ามันจะเกิดอุบัติเหตุ
ผมก็พยายามบีบแตรรถกระจกตะโกน
จนเสียงแหบเสียงแห้งแล้วนะคุณนะคอแหบไปหมดเลยนะครับ
แต่คนขับกระบะคันนั้นเขาไม่สนใจอะไรเลยนะครับ
สังเกตว่าบนถนนฝั่งนั้นรถคันอื่นก็บีบแตรกันใหญ่กันจ้าละวันเลย
จนเข้าเขตบ้านโพธิที่ตำบลหนองไผ่
ปรากฏว่ารถกระบะคันดังกล่าวก็เลี้ยวเข้าเส้นทางปกติ
จากการสังเกตนะคนขับเป็นลุงหน่อย
เป็นลุงผู้ชายขับมาคนเดียวนะครับ
เขาก็ย้อนยาวเลยนะจากตรงนู้นอะย้อนยาวผมก็ไล่บีบแต่ให้เขาลงข้างทางนะ
เขาก็ไม่สนหรอกเขาก็ย้อน ชิดเลนเลนไอเลนที่เร็วด้วย
จะวนครับไปดูเขาแหละตอนนี้รถเขาหยุดนะ
แต่ทีนี้ผมไม่กล้าวนเข้าไปดูเพราะว่าผมกลัวเขาจะชนผม
เพราะเขาเหมือนเขาไม่สนใจอะไรเลยเขาขี่ตรงมาอย่างเดียว
ผมก็เลยขับเลยมาเขาก็ยังแซงผมไป

เรายืนทำเคสไงก็เห็นเขามา ก็เลยว่าเอ๊ะทำไมรถเขาถึงมาอย่างนั้น ก็เลยยืนดูพอยืนดูเสร็จเขาก็ไปเลยเนี่ยเขาก็ย้อนไปถึงโน่นอะไปจนสุดโน่นอะเราจนสุดลูกตาเราแหละเราก็ไม่รู้ว่าเขาไปไหนต่อไอ้เราก็ตกใจคิดว่าทำไมเขาถึงมาแบบนั้น โอ้โหเนี่ย
คุณป้าคนขายบอกมองไปสุดลูกตานะ
ทำไมมาทางนี้นะแต่ก็ไม่รู้ว่าไปไกลถึงไหนนะฮะ
เพราะป้าก็ขายของอยู่มือก็ทำขนมอยู่
แล้วก็มองตามไปด้วยความตกอกตกใจ
ชาวบ้านชาวช่องแถวนี้เขาตกอกตกใจกันหมดเลยนะครับ
ทีนี้คุณผู้ชมฮะพิกัดนะ
เพราะว่าเจ้าของคลิปเขาบอกพี่กัดไว้เลย
ก็คือตรงถนนสายสระบุรีลมเก่า
ฝั่งขาล่องนะฮะตำบลหนองแจง
อำเภอบึงสามพันธุ์จังหวัดเพชรชบูรณ์นั่นเองนะครับ
ขับแบบไม่สนใจโลกแบบนี้

คนในพื้นที่พยายามเสาะแสวงหาว่าคนขับรถกระบะสวนทางเป็นใคร
แล้วก็เรื่องถึงหูตำรวจแล้วนะคุณฮะ

เมื่อวานตำรวจบอกรู้ตัวแล้วนะคนขับรถกระบะคันนั้นเป็นใครนะครับ

ตำรวจสพบึงสามพันธุ์ของเพชรบูรณ์เนี่ย
นี่ไปควบคุมตัว
คุณลุงท่านนี้ฮะเป็นคุณลุงชาวอำเภอหนองไผ่อายุประมาณหกสิบปีเอามา

ก็เขาขับตั้งแต่เมื่อวาน นี่ควบคุมตัวได้วันนี้

แต่ลุงเขายอมรับว่าอะไรรู้ไหม

คือเขาบอกว่านักข่าวเราถาม
ลุงเมื่อวานเนี่ยลุงสวนทางเข้าไปได้ไง
ผมไม่รู้ลุงลุงกินเหล้ามาเปล่า
ลุงบอกผมกินเหล้าไปคนละสองที
เดี๋ยวนะสองทีสองทีคือทีแล้วทีเล่าหรือหรือยังไงนะ
ไม่รู้นักข่าวยังงงเหมือนคุณอริยา
นักข่าวถามใหม่ลุงลุงกินเหล้ายังไงนะ

แล้วก็กินข้าวกับลาบหมูนี่ลุงเล่าเพิ่ม
ถามลุงลุงเมาเปล่าเนี่ยเมื่อวาน
ไม่เมาลุงบอกแบบนี้แต่ลุงมึน
มึนเพราะอะไรรู้ไหมลุงเป็นเบาหวาน
เบาหวานมันขึ้นนะลูกเอ้ยแล้วลุงเนี่ยขี่รถไปเอายาแก้วเบาหวาน
เบาหวานมันขึ้นแล้วลุงเลยมึนหัว
คุณผู้ชมฟังลุงเองดีกว่าฟังจากปากดีกว่า
ลุงกินเหล้าสองทีของลุงหมายถึงอะไรนะฮะ

กินเสร็จผมก็เลยขี่รถไปเอายาครับ ยาเบาหวาน
หนูเป็นเบาหวานเหรอคะ ครับ
คือตอนนั้นมันเป็นยังไงมันมึนหัวหรือมันยังไงครับ

อ๋อก็เลยเดินไปหายาที่รถเหรอ ครับ
แล้วหลังจากนั้นนะคะเกิดอะไรขึ้น
หลังจากนั้นมาผมก็ กินยาเบาหวานเสร็จ
แล้วผมก็กลับมามานอนมานอนที่บ้านญาติ
ก็คือไม่รู้ตัวเลยว่าตัวเองขับรถย้อนสอน ไม่รู้เลย
ลุงบอกว่าเป็นงงคุณ
เป็นงงไม่รู้เลยว่าขับมาได้ยังไง

อุตส่าห์ขับรถไปเอายาแบบนั้นนะฮะ
คุณผู้ชมคือนักข่าวของเราก็พยายามซักลุงนะ
แต่ไม่เป็นไรลุงกลับไปพักเถอะ
เพราะลุงก็โดนเหมือนอะไรนะเตือน
โดนตำรวจเขาเตือนแล้วนะฮะว่าอย่ากระทำผิดแบบนี้อีกนะฮะ
อย่างหนึ่งคุณถ้ามีโรคประจำตัวอย่าขับ
ส่วนเรื่องของกินเหล้ามันวัดไม่ได้แล้ว

แล้วกินเหล้าคนละทีสองทีเป็นยังไง
เรื่องโรคประจำตัวเราไม่รู้ไงว่ามันจะกำเริบมาเมื่อไหร่นะคะ ใช่ครับ